กันรอบด้านหน่อยค่ะมาดูทางก้าวไกลกันบ้างนะคะ
ซึ่งคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนค่ะเลขาธิการพรรคก้าวไกล
วันนี้ก็เปิดเผยก่อนที่จะมีการแถลงข่าว
จัดตั้งรัฐบาล สิบเอ็ด พรรคนะคะบอกว่าที่ผ่านมา
ทางก้าวไกลไม่ได้รับการติดต่อจากเพื่อไทย
ในการขอให้ยกมือโหวตนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะคะ
ส่วนกรณีสมาชิกวุฒิสภา
โดยเอาข้ออ้างเรื่องคุณสมบัติของคุณเศรษฐา
ค่ะ
ก็ยังยืนยันว่าเรื่องคุณสมบัติคือ
ไม่ว่าจะแคนดิเดตชื่ออะไรนะครับนะครับ

สมมติถ้าท่านสวเอาเรื่องเรื่องคุณสมบัติเนี่ย
มาพูดคุยกันอีกมันก็อาจจะไม่ใช่ประเด็น
ถ้าการเลือกตั้งนายกรรมตรีล่าช้าใช่ไหมครับ
ก็จะทำให้ มีความไม่แน่นอนทางการเมืองนะครับ อ่า
แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามเรื่องการเดินทางกลับของคุณทักษิณนะคะ
ซึ่งคุณชัยธวัฒน์ก็มองว่าถ้าเดินทางกลับมาก่อน
ที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีเสร็จ
ก็มองว่าอาจจะทำให้การโหวตนายกรัฐมนตรีสะดุดได้ค่ะ